ช่วงนี้มาดูผลพวงที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
พอมีเรื่องของฝนตกก็จะมีข่าวเรื่องของคนถูกฟ้าผ่าตามมา
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดปีไปรับจ้างขุดมัน
พอมีฝนตกก็วิ่งหลบฝนไปอยู่ในกระท่อมกับหมาคู่ใจของเขา
ถูกฟ้าผ่าตายเลยครับในกระท่อมเลยนะฮะ
ตำรวจภูทรหนองกรุงศรีจังหวัดกรสินเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์พบผู้เสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าครับ
หมู่บ้านโคกกลางหมู่ที่หกตำบลดงมูลเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นกระท่อมกลางไร่มันสัมปะหลัง
ไปพบศพนายอุดมศิลป์ภูแช่มโชธอายุห้าสิบแปดปีครับ
หงายในสภาพสวมเสื้อสีส้มแขนยาวกางเกงลายขาสั้น

บริเวณที่ศีรษะมีรอยคล้ายกับถูกของมีคมบาด

ส่วนพื้นดินบริเวณใกล้กันมีรอยไหม้คล้ายกับกระแสไฟฟ้าวิ่งลงไปตามพื้นดินด้วย
ดินมันก็เปียกแฉะด้วยแล้วก็เป็นสื่อนำไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน
นะครับ จากการสอบถามนางสุธรรมาอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย
ก็บอกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับสามีออกไปรับเหมาขุดมันสัมปะหลัง
กระทั่งช่วงบ่ายมีฝนตกหนักมากมีฟ้าร้องฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลย
กับสามีพร้อมกับเพื่อนบ้านที่มีอาชีพเดียวกันก็แยกย้ายกันหลบฝนคนละทาง
คนนั้นก็ใต้ต้นไม้คนหนึ่งก็ไปกระท่อมคนนั้นก็วิ่งกลับบ้านไป
พอฝนสงบลงทยอยกลับมาที่บ้านแต่พอมาถึงบ้านเอ๊ะทำไมไม่เจอกับสามีล่ะ
นะครับก็เลยออกตามหากระทั่งไปพบว่าถูกฟ้าผ่าตายที่กระท่อมนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าญาติไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการตายครับ
เพราะว่าเชื่อว่านายอุดมศิลป์นั้นน่าจะถูกฟ้าผ่าพร้อมกับ
หมาที่เป็นตัวโปรดแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ